แรกไปดูเหตุทางอาชญากรรมกันก่อนคุณผู้ชมฮะตำรวจของนครบานบางเขนเนี่ย
เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นะครับ
ซึ่งเขาไปทะเลาะกันกับคนขับแท็กซี่
แล้วก็เอามีดจ้วงแทงเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งภาพเหตุการณ์นั้นวงจรปิดก็จับเอาไว้ได้ช่วงของการทะเลาะวิวาดกัน

ทะเลาะกันอยู่บริเวณตลาดยิ่งเจริญ
คุณผู้ชมก็ชัดเหมือนกันนะ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้
เป็นชายวัยรุ่นสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมต
กำลังยืนคุยกันกับนายสารวุฒิตั้งปัญญาศักดิ์คนขับแท็กซี่วัยสี่สิบสี่ปี

มีปากมีเสียงกันทะเลาะกันต่อยกันแบบนี้
ลงมือทำร้ายร่างกายกันคุณผู้ชม
พยานหลักฐานอันนี้คือชิ้นสำคัญมาก
ตำรวจชุดสืบสวนก็ใช้บ่อแสนี้ในการจับกลุ่มคนร้าย

สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ครึ่ง
ก็รับแจ้งว่ามีเหตุแทงกันตาย
ตำรวจนครบานบางเขมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บริเวณตลาดยิ่งเจริญ

ไปพบศพนายสารวุฒิในสภาพที่นอนหงายจมกองเลือด
มีแผลถูกฟันที่ศีรษะหนึ่งแผล

ใกล้กันพบรถแท็กซี่ของผู้ตายจอดติดเครื่องเอาไว้
จากนั้นเจ้าที่ก็ส่งศพไปชนสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกคมศักดิ์สุมังเกษตร
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสองระบุว่า
จากการสอบสวนพยานก็เป็นแม่ค้าในตลาด
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายทะเลาะกันนะฮะ
มีเรื่องชกต่อยกันกับชายคนหนึ่งอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะอายุเยอะพอสมควรนะครับ
ก่อนที่คนร้ายนั้นจะใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่ร่างของผู้ตาย
ไม่ทราบรายละเอียดขับมุ่งหน้าไปทางแยกคอปอนะครับ

มักจะขับรถไปรับผู้โดยสารบริเวณนี้เป็นประจำ
จนเป็นที่คุ้นเคยของคนในตลาดแล้วครับ

สำหรับผู้ก่อเหตุพยานก็ยืนยันบอกว่า
ไม่ได้เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะครับ